คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของคุณอเนกจากจังหวัดร้อยเอ็ดว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับเรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา
จากการตอบถูกในแต่ละข้อจะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ภายในตู้โบนัสนะครับจะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้ ห้าพันบาทสองตู้
และข้าวสารจำนวนหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องวัดบ้านขี้เหล็กครับ
ลูกผมถึงจะเกิดมาเป็นเด็กพิการแต่ผมก็รักเขามากที่สุดครับ
ค่ายาลูกชายผมเดือนหนึ่งก็สองพันแปดร้อยแปดสิบบาท
ค่าเดินทางไปซื้อที่ขอนแก่นประมาณอีกห้าร้อยบาทครับ
ผมทำทุกอย่างที่จะได้สตังค์มารักษาลูก
รอยยิ้มของเขาทำให้ผมและครอบครัวมีกำลังใจในการสู้ชีวิตโดยไม่ย่อท้อครับ

รูปปั้นหลวงพ่อสงกาสุจิตโตในสารานี้สร้างขึ้นในปีพศใด
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดครับ

ถูก

ถูกไม่ถูก ถูกครับถูกถูกถูกถูกถูก

รูปปั้นหลวงพ่อสงกาสุจิตโตนะครับในสารานี้สร้างขึ้นในปีพศ
ครอบครัวของคุณอเนกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาทและกุญแจต่อชีวิตอีกหนึ่งดอก
เอาละครับคุณผู้ชมครับมาลุ้นกันต่อนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนะฮะจากเรื่องปลาหมึกย่างครับ
หนูรักน้องนิวตันมากไม่เคยคิดว่าน้องนิวตันเป็นภาระเลยค่ะ
ตอนเช้าก็พาแม่ไปตลาดขี่มอเตอร์ไซค์ไปประมาณยี่สิบกว่าโลค่ะ
ตอนเย็นก็มาเตรียมของขายปลาหมึก
ตังค์ที่ได้มาก็จะหยอดกระปุกไว้
เก็บเงินไว้ให้หลานไปซื้อยา
เวลาเห็นเขายิ้มหัวเราะ ก็มีกำลังใจสู้ต่อ
โจทย์สำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือเสียบปลาหมึกนะครับ
พร้อมย่างจำนวนยี่สิบสี่ไม้
ภายในเวลาสามนาทีนะครับ
ทำได้หรือไม่ได้ครับ
ถ้าได้ข้อนี้นะครับจาก ห้าพัน บาทก็เป็น หนึ่งหมื่น บาท

เพราะว่าเวลานะครับเราให้ไว้สามนาทีนะ
ใช้เวลาไปทั้งสิ้นสองนาทีสามสิบเจ็ดวินาทีครับ
ครอบครัวของคุณอเนกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิต
ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็น

เรื่องจังหวัดร้อยเอ็ดครับ

บางครั้งหนูรู้ตัวเองว่าหนูเป็นภาระของทุก

ก็ต้องอยู่ดูแลลูกตลอดค่ะ

เขาก็ต้องมาดูแลลูกหนู
รู้สึกเสียใจที่ช่วยอะไรไม่ได้เยอะค่ะ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
คนดังท่านใดไม่ใช่ชาวจังหวัดร้อยเอ็ด

คุณเสือธนพลอินทฤษนะครับ
ตัวเลือกที่สองนะครับไม่ใช่ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
แต่เป็นชาวจังหวัดกาลสินธุ์นั่นเองเพิ่งพลาดไปข้อเดียวนะ เพราะว่าตอนนี้เราอาจจะ ค่ะ

ล้านแต่ยังเหลืออีกหนึ่งข้อสามารถลุ้นเงินแสนได้นะครับจากเรื่อง บ้านของเราครับ ฉันรักหลานคนนี้สุดหัวใจ ทุกวันนี้เราต้องหาเงินซื้อยาให้หลานให้ได้ ของที่เอามาขายนอกจากซื้อมาจากตลาดแล้วก็มี ไปแย่ไข่มดแดงเห็ดแล้วก็มีชีใต้ ฉันยอม
ดฉันยอมเหนื่อย

ฉันนาน โจทย์สำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือเรียงลำดับข้อความตามสติกเกอร์ที่ติดอยู่ที่ตู้ในบ้านให้ถูกต้องนะครับหนึ่งแสนบาท

ข้อความแรกก็คือสวยไม่มากแต่ถ้ายากหนูเยอะ
ข้อความที่สองก็คือความงามของเจ้าอยู่ที่ความเมาของพี่
และประโยคที่สามก็คือเพิ่งรู้แฟนเป็นกระดูกก็ตอนถูกหมาคาบไป
ข้อความที่สี่คือความสวยไม่ไหวคุณใสสิคะนะฮะ
และข้อความสุดท้ายนั่นก็คือสวยใสไร้เมคอัพนั่นเองนะครับ
เอาละครับตอนนี้นะครอบครัวของคุณอเนกนะครับจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก
อธิษฐานให้ดีนะครับและขอให้สมหวังในที่ตั้งใจคิดเอาไว้นะครับ
แต่ตอนนี้ต้องเลือกก่อนเพราะเรามีสิทธิ์เลือกกุญแจได้สองดอก
กุญแจดอกที่หนึ่งเป็นใครครับ

ดอกที่สองเป็นใครครับ
คุณต้านะครับสองคนสามีภรรยาเชิญครับขอให้โชคดีกับการเลือกกุญแจและไขตู้ครับ
คุณอเนกจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ

หยิบครับพี่ต้า
เอาละได้กุญแจครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นกุญแจแต่ละดอกนะครับมีเวลาไขทั้งสิ้นยี่สิบวินาทีสองดอกรวมเป็นสี่สิบวินาที

ครับ เอาออกเลย ไปครับมาเลย ไม่ออกไปเลยครับ ไป เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว เอาออกแล้วครับ เชิญครับ
จะเลือกเฉลยตู้โบนัสนะครับหลังตู้หมายเลข
ก่อนนะฮะว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น ขอให้โชคดีนะครับ ขอให้ได้ดังที่ใจปรารถนานะครับ ได้โบนัสหลังตู้เท่าไหร่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ มาดูตู้

ก็คือ หนึ่งหมื่น บาทอยู่นี่เองนะครับ และวันนี้นะครับครอบครัวของคุณอเนกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าน้องนิวตันนะครับจะไม่สามารถสื่อสารความรู้สึกที่มีต่อพ่อแม่และครอบครัวได้นะครับ
แต่ผมเชื่อนะครับว่าน้องจะรับรู้ถึงความรักที่ครอบครัวมีต่อน้อง
เพราะรอยยิ้มของน้องบอกเล่าความรู้สึกดีใจที่มีครอบครัวอยู่เคียงข้าง
ถ้าใครที่จะพอมีกำลังนะครับ
เรามาช่วยกันต่อลมหายใจให้กับน้องนิวตันและครอบครัวของพี่อเนกจากจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะครับ
ขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้ครับ
และวันนี้ต้องขอขอบคุณครอบครัวของคุณอเนกมากนะครับที่มาร่วมรายการในครั้งนี้
ขอบคุณมากครับคุณพระคุ้มครองมีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับขอบคุณมากครับ
ก่อนจากกันวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราไปฟังความรู้สึกของครอบครัวคุณอเนกว่าเขามีวิธีมองบวกบวกพลังต่อชีวิตได้อย่างไรบ้างนะครับ
วันนี้เกมต่อชีวิตหมดเวลาลงแล้วผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ สนับสนุนช่วงมองบวกบวกพลังต่อชีวิตโดยเครื่องดื่มกระ
ทิงแดง ทุกวันนี้ผมเหนื่อยเพื่อลูกครับแต่ผมก็เต็มใจครับ ผมรักลูกคนนี้มากครับผมไม่เคยคิดว่าเขาเป็นภาระให้ผมเลยครับ
ลูกผมถึงจะเกิดมาเป็นเด็กพิการแต่ผมก็รักเขามากที่สุดครับ รอยยิ้มของเขาทำให้ผมและครอบครัวมีกำลังใจโดยไม่ย่อท้อครับ
ทุกวันนี้ทุกคนในครอบครัวผมช่วยกันทำงานหาตังมาช่วยรักษาน้องนิวตันครับ
ถ้ามองย้อนกลับไปผมไม่เคยเสียดายหยาดเหงื่อและความทุ่มเทที่ผมทำให้ลูกเลยครับ
สงสารแม่ครับ แม่ก็สู้มาตลอดครับ เพื่อจะมาดูแลลูกของผมเนี่ยครับ
แม่ก็ไปกู้ตังค์เขามาครับ แม่ไม่ยอมบอกครับ
หลังเห็นคนมาทวงที่บ้านผมถึงได้รู้
ทุกวันนี้เราต้องหาเงินซื้อยาให้หลานให้ได้
ดีใจที่ได้มาเกมต่อชีวิต มีพลังใจเพิ่มขึ้นค่ะ
อยากให้ทุกครอบครัวที่เจอวิกฤตมองบวก บวกพลังใจให้ไปต่อเพราะชีวิตต้องเดินหน้าค่ะ

ลักษณะอาชีพของผมทำพิพาทตีกับลิเก
วันหนึ่งไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีโรคโควิดนี้ขึ้นมานะครับ

น้องชายโทรมาว่าไปทำงานด้วยกันไหมรับก่อสร้างไว้
ผมไม่เคยทำเลยครับแต่เพื่อลูกตัดสินใจทำต่อครับ
ใจเราเป็นห่วงนะคะเกิดเขาเป็นอะไรสักคนนึงแต่ครอบครัวจะอยู่ยังไง
จัดชุดข้าวเหนียวหมูทอดจำนวนสิบห้ากล่องภายในเวลาสามนาทีจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่

หมื่นหนึ่ง